อันนี้เรามาถึงที่เมืองไทยเนี่ยประมาณสามถึงสี่ทุ่มไม่เกินสี่ทุ่ม

เพราะว่าไม่ดูแลไม่อะไรแบบนี้

ดูแลคนของผมเนี่ยผมดูแลเต็มที่

กล่าวอ้างว่าเสียอาจจะมีเข้าส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องกับการยิงในครั้งนี้ ตรงนี้เรามีความเห็นยังไง จริงหรือไม่จริงยังไงคือ

เออน้องชายของผู้บาดเจ็บครับผมเขาให้สัมภาษณ์กับ
น้องชายผู้บาดเจ็บให้สัมภาษณ์ว่าผมมีส่วนเกี่ยวข้อง
ก็ดำเนินตามกฎหมายถ้าถ้าผมไม่ผมยังไงก็ไม่มีส่วน
ผมก็แน่นอนว่าผมไม่มีส่วนเพราะผมไม่ผมไม่ได้ผมไม่ได้มีอะไรกับเขาแล้ว
รู้เลยเราไม่รู้เลยและมันก็ระแวกนี้เราช่วยเหลือคนไว้เยอะเราไม่ไปทำอะไรแบบนี้แน่นอน
ใช้เนี่ยลูกน้องผมเนี่ยใช้เกือบทุกคน

จากซื้อมาปุ๊บผมออกรถมาใหม่

ผมใช้แต่คันสีแดงเวลาไปต่างประเทศ
ไปอะไรก็ใช้สีแดงอย่างเดียว

ท้าทายอย่างไรมันอยู่ที่พวกเขา
มันไม่เกี่ยวคือมันต้องอยู่ที่ว่ามันต้องมันต้องอยู่ที่ว่ามีเรื่องอะไรกันมา
มันมันต้องฟังความทั้งสองฝ่ายเพราะที่ผมได้ยินมาก็ยิงกันทั้งคู่
แต่ว่าเราคิดว่ามันไม่สมควรเกิดเรื่องแบบนี้
เนี่ยถึงจะฝากบอกเตือนประชาชนทุกคนว่าเรื่องโพสต์ด่ากันโพสต์อะไรกัน
แล้วมีเรื่องแบบนี้มันไม่ได้เท่มันไม่ได้มันไม่ได้เป็นแบบว่าให้เราดังขึ้นนะ
มันจะมีแต่สังคมประนาม ไม่สมควรทำ
ผมอยากพูดแค่นี้ผมไม่แนะนำให้ใครยิงกัน
ถ้าอยากจะเท่อยากจะเฟี้ยวไปทำงานหาเงินให้รวย
แล้วเอามาช่วยสังคมนี้เทศแน่นอนมีแต่คนสันเสริญ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเสียที่ออกข่าวไปมันมีอะไรที่มันไม่ตรงกับความเป็นจริงบ้าง

ก็คือข่าวตีมาหาผมเพื่อให้กระแสข่าวดัง

ใครจะไปทำอะไรก็ว่ากันตามกฎหมายผมไม่รู้เรื่อง